คุณผู้ชมชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปนะคนที่หนักหน่วงกว่าเราเนี่ยมีอีกเยอะนะคะ
ลองมาดูชีวิตชะตากรรมของหนุ่มกำแพงเพชรวัยยี่สิบสามปีกันหน่อยนะฮะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ
ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคอ้วนนะน้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลกรัมเนี่ยค่ะอายุยี่สิบสามปีเท่านั้นนะคะ
ถามว่าทำไมอะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดตรงไหนชะตาชีวิตเขาเป็นยังไง
เขาไลฟ์เฟซบุ๊กขายเสื้อผ้า
ส่งของให้กับลูกค้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเอง
มอเตอร์ไซค์ไปประสบอุบัติเหตุขาหัก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เนี่ยค่ะแล้วเงินที่ไลฟ์เฟซบุ๊คขายเสื้อผ้าเนี่ย
ก็เอาเงินมารักษาแม่ของตัวเองที่ป่วยติดเตียง

ใครมีน้อยช่วยน้อยใครมีเยอะช่วยเยอะนะคะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าทิติพงศ์อุดชินหรือว่าน้องบอลนะคะ

นั่งขายเสื้อผ้าวัยรุ่นอยู่ที่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรนะคะ

น้ำหนักตัวเกือบสองร้อยกิโลกรัม
แล้วน้องไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนเองได้
เนื่องจากว่าขาข้างซ้ายมันหักจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
ตอนที่ไปส่งเสื้อผ้าให้กับลูกค้าเห็นไหม เนี่ยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เกือบสองเดือน
น้องบอลสูญเสียคุณแม่ไป
เนื่องจากว่าคุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง

ปัจจุบันก็ต้องออกมาขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดแห่งนี้แล้วค่ะ
โดยมีการจ้างรถสามล้อนี่เห็นไหม
จ้างรถสามล้อรับตัวเองมาจากบ้าน
แล้วมาที่ตลาดเพื่อมาขายเสื้อผ้า
คุณเดาซิว่าวันหนึ่งเขาขายได้กี่ตัว

นั่นแหละแต่มันก็มีต้นทุนด้วยไงนะคะ

มีแม่ค้าใจบุญในตลาดนั่นแหละค่ะ
ให้เงินมาทำทุนเพื่อซื้อเสื้อผ้า

ลับกับการออกมาขายที่ตลาดช่วงกลางวัน
เพื่อหาเงินดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงนะ

ต่อมาแม่คนที่ป่วยติดเตียงเนี่ยต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
ก็ไม่สะดวกเรื่องของการเดินทางระยะทางจากบ้านเดิมเนี่ย
กับโรงพยาบาลกำแพงเพชรมันไกลกว่าเจ็ดสิบกิโลเมตร
ตัดสินใจมาเช่าห้องอยู่ที่หลังตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร

แล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยนะคะเป็นลูกกระตันยูนะ

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งสินค้าให้กับลูกค้า

รถคว่ำทำให้แขนแล้วก็ขาซ้ายมันหักสองท่อน
ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลกว่าสิบวันนะคะ
จนกระทั่งมีนาคมที่ผ่านมาแม่เสียชีวิต

มานั่งขายเสื้อผ้าที่ตลาดเนี่ยคือคนไม่เดินไง
แล้วใครจะมาซื้อขายแทบจะไม่ได้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยอยากวิงวอนให้กับคนที่ใจบุญเนี่ย
ช่วยหน่อยเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาโรคอ้วนนะคะ
เพราะว่าเดือนนี้ก็คือเดือนหน้ามิถุนายน
เห็นบอกว่าคุณหมอจะนัดอีกนะคะ
เงินยาไส้ยังแทบจะไม่มี
เงินจ่ายค่าห้องเช่ายังแทบจะไม่มี
เงินหาหมอเหรออย่าพูดถึงน้องบอลแบบนี้นะคะ
ดูดิน้ำตาเขาก็ซึมเลยอะ
ลำบากไหมเวลากว่าจะไปออกไปขาย
ตื่นเช้ามาก็ปวดท้องก็ต้องรีบกระเทิบกระเทิบกระเทิบไป

กระเถิบคันตลอดครับแต่ตอนนี้ก็อาบน้ำ
ขึ้นเตียงก็ลำบากครับเราต้องเขย่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมุติมีหมอที่เขามีความสามารถรักษาเรา
ให้หายจากอาการโรคอ้วนได้เพื่อที่จะให้ขาเราดีขึ้น

ก็ขอความช่วยเหลือผมด้วยนะครับผมแบบอยากผอมครับ
ผมกินเยอะผมกินน้อยยังไงมันก็อ้วนครับ

เคยกินแบบว่าน้อยแล้วยังไงก็ไม่ลดครับ

แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิมครับกินเยอะเพิ่มกว่าเดิมอีก
ถ้าเกิดอาการอ้วนมันลดลงขาก็มีโอกาส

ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าขาจะเดินได้หรือเปล่า

เมื่อกี้เห็นเขามีเอาผ้าใบกับผ้ามาปูแล้วให้ตัวเขาเขยิบตัวเองไป
คือลดแรงเสียดทานระหว่างเนื้อของเขากับพื้น
ต้องค่อยถากตัวเองไปแบบนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมบัญชีขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ
อย่างที่บอกไปมีน้อยช่วยน้อยมีมากช่วยมากนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
ใครที่อยากบริจาคช่วยเหลือเป็นค่ารักษา
ให้กับน้องบอลสามารถโอนเงินไปได้นะคะ

เลขที่บัญชีปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ
คือมันมันบอกอะไรเราอย่างหนึ่งไหม อืม
น้องบอกว่ากินน้อยก็อ้วน

ระบบการย่อยอาหารระบบการเผาผลันอาหาร

ตอนนี้สิ่งที่อยากรักษาคือหนึ่งรักษาโรคอ้วน
กับรักษาขาที่มันหักแบบนี้เดินไม่ได้แบบนี้ค่ะ
คืออันนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการลดอาหารอย่างเดียว
มันอยู่เรื่องของฮอร์โมนเรื่องของสิ่งต่าง
ระบบต่างที่อยู่ในร่างกายที่ต่อมต่าง

อันนี้ต้องใช้วิทยาการทางการแพทย์ขั้นสูงในการรักษา

ใครมีทุนทรัพย์ก็ลองช่วยเขาดูเนอะ